สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้ครับมีเกมเซอร์ไพรส์สองคู่นะครับ
เพราะว่าทีมเล็กสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งกว่าได้ครับ
วัน หนึ่งศูนย์ นะครับจากจังหวะที่เจ้าบ้านจ่ายบอลผิดพลาด
แล้วก็เป็นทางธนากรไปชิดกิ่งนะครับยิงขึ้นนำ
แล้วพิรวัชช้างยาวก็มาทำประตูนะครับ
นาทีที่สิบสอง บูโดฟาคัญญาจุดโทษจุดที่สองนาทีสิบเจ็ด
ก็เป็นสามประตูนะครับที่นำก่อนในช่วงครึ่งแรก

แล้วก็อนุพงศ์ฤทธาพรมนาทีสิบสี่
ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังนะครับเริ่มมาได้นาทีเดียวลูกนี้แหละครับ
เป็นสามต่อสาม แล้วโคราชนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่ต่อสามจากพีรวัตรช้างยาวยิงลูกที่สองของตัวเองนาทียี่สิบสี่ จากนั้นครับเจ้าบ้านทวงคืนสามประตูรวดนะครับจาก
ประเดิมเก็บสามแต้มแรกเหนื่อยหน่อยครับแต่ว่าสุดท้ายก็คุ้มครับ
ไปดูเกมอีกคู่หนึ่งครับห้องเย็นท่าข้าม
ทีมน้องใหม่จากดิวิชั่นหนึ่งนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะรองแชมป์
เจอกับแบงคอกบีทีเอสอันดับสามฤดูการก่อน
จุดโทษนาทีแรกนะครับ คทวัฒน์ผู้พันนะครับ
นาทีที่สองเป็นไปได้ยังไงครับสองนาทีได้
สอง ประตู จากนั้นครับแบงคอกมาทวงคืน สอง ประตูจากผลงานของรามอนปาเบานะครับทั้ง
จบครึ่งแรกนะครับเจ้าบ้านนำอยู่สามต่อสองนะครับ และในช่วงครึ่งหลังครับ
แบงคอกบีดีเอสนั้นแก้เกมทวงคืนสี่ลูกรวดครับ
จากจุดโทษของเรนาโต้นาที ยี่สิบสี่ โมฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ
นาที ยี่สิบหก รามอนปาเบายิงลูกที่สามและลูกที่สี่นะครับ
เป็นแฮทิกแรกของเกมลีกในระดูการนี้นะครับ
นาทียี่สิบเก้าและสามสิบเก้าจบเกมแบงคอกบีทีเอสนะครับ
พลิกชนะหกต่อสามเก็บสามคะแนนกลับบ้านได้ครับ
ส่วนผลอีกสองคู่นนทบุรีนะครับเอาชนะราชนาวีสองต่อหนึ่งนะครับ
เจอกันท่าเรือสี่โมงเย็นถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
และกรมทางหลวงเจอกับบางกอกซิตี้เวลาหกโมงเย็น
เช่นเดียวกับสมุทรสาครจะพบกับศรีสะเกดฟุตซอลคลับทีมน้องใหม่
จากดิวิชั่นหนึ่งครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติ
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ มิเกลโรดิโกประกาศรายชื่อผู้เล่นจาก
ตัดเหลือ สิบหก คนนำโดยปนักกิติพานุวงศ์จากบูเวฟชนบุรี
ดาวรุ่งที่ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วนะครับจากชุดแชมป์อาเซียน
และก็มีจิรายุแซมทวิกลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยครับ
คนจะเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมในวันจันนี้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
จากนั้นจะมีการตัดตัวให้เหลือสิบสี่คนก่อนไปแข่งขันนะครับ
รายการชิงแชมป์เอเชียที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือน
พฤษภาคมเพื่อคัดสองทีมแชมป์กับรองแชมป์นะครับ
ไปแข่งขันยุทธโอลิมปิกเกมฤดูร้อนที่ประเทศอาเจนติน่าต่อไปครับ